คะเรื่องของการพนันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่แล้

แล้วก็โอ้โหหน้าดำคล่ำเคร่งเล่นไฮโลกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องบุกเข้าไปจับกลุ่มนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านไปร่วมเล่นพนันไฮโลกับเขาเนี่ยค่ะ

ตำรวจสพอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขัน
บุกเข้าไปที่บ้านหลังนี้ค่ะบ้านเลขที่เก้าสิบสี่ทับห้าหมู่๑๑
อืมโถงกลางบ้านค่ะ
นักพนันเต็มเลย แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าเล่นกันแบบจริงจัง ครับ
หน้าดำคล่ำเครียดเล่นไฮโลกันอยู่อะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปปุ๊บวงแตกสิคะ

คนที่เป็นเจ้าของบ้านก็คือนายเฉลิมวุฒิ

ประเด็นคือผู้ใหญ่บ้านไปเล่นกับเขาด้วย
ผู้ใหญ่กรานสังทองนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบบ้านวังกระทะตำบลทัพใต้อำเภอหัวหิน

แล้วมีปืนด้วยนะคะปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกมีกระสุนสิบเอ็ดนัดนะคะ
แล้วก็ยึดของกลางเนี่ยค่ะลูกเต๋าผ่าปูเงินสองพันกว่าบาท
นำตัวส่งสพอ่าวน้อยค่ะ
ดำเนินคดีข้อหากระทำความผิดฐานร่วมกันลักลอบเล่นการพนันไฮโลนะคะ ครับ
แล้วก็เรื่องของการชุมนุมมั่วสุมฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะคะ

นั่นน่ะสิคะไปร่วมเล่นเฉยเลย
นี่ไปร่วมวงกับเขาเลยนะครับ